ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแหมพาดหัว
ชักปืนจ่อ หัวจี้แบงค์ หนึ่งจุดหก ล้าน ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะคะที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายใช้ปืนเป็นปืนบุกเดี่ยวแล้วก็จี้ชิงเงิน
พนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาเฉลิมพระเกียรติรเก้า

แล้วก็คนร้ายสามารถที่จะกวาดเงินไปได้
รวมทั้งกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นภาพขณะที่คนร้ายนะคะเป็นชายหนึ่งคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำค่ะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบคุณผู้ชม
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
แล้วก็ใช้ปืนไม่ทราบชนิดบุกเดี่ยวเข้ามา
ชิงทรัพย์พนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเจ็ดเขตประเวศ
โดยฉวยจังหวะขณะที่พนักงานธนาคารกำลังนำเงินสดเนี่ย
โดยนางสาวสุคนธารัตน์ศรีวังพนักงานธนาคารที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าขณะที่นางสาวสุคลธารัฐรวมถึงเพื่อนอีกสองคน
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดด้านข้าง
แล้วก็ใช้ปืนที่เตรียมมาจี้ศีรษะ
แล้วชิงกล่องบรรจุเงินทั้งหมดสี่กล่อง
ภายในก็บรรจุเงินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปทางถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
มุ่งหน้าไปทางแยกศรีอุดมนะคะ

ระบุว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
โดยใช้อาวุธปืนในการลงมือก่อเหตุก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ทราบว่าคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
รูปร่างสันทัศน์แล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมกางเกงยีนใช้ปืนไม่ทราบชนิด
ส่วนจะมีคนในรู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่นั้นนะคะ
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
จังหวะที่คนร้ายลงมือเจ้าหน้าที่กำลังเปลี่ยนกล่องเงินพอดี
นี่เป็นแนวทางสำคัญไหมฮะของคดีนี้?
ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ที่เราจะต้องตรวจสอบ
ตรวจสอบทั้งคนในคนนอก และผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง นะฮะว่า
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว
ใครมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็จะ ตรวจสอบดำเนินการ
เพื่อเพื่อจะได้ หาหลักฐานมาดำเนินการกับผู้กระทำผิดโดยเร็ว
โดยรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ว่าได้สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่ระดมกำลังสกัดจับตัวคนร้ายแล้ว
แล้วก็จากข้อมูลของตำรวจก็พบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุไม่นาน
ธนาคารแห่งนี้เคยมีพนักงานรักษาความปลอดภัยลาออก
ซึ่งตำรวจก็จะอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบปากคำค่ะ
เพราะว่านอกจากนี้ตำรวจก็มีการจำลองเหมือนกับเป็นจำลองเหตุการณ์นะ
อันนี้เพราะว่าตอนพาดหัวเราพาดหัวโจรบุกเดี่ยวใช่ไหม
แต่ตำรวจบอกน่าจะมีขบวนการหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิคะคือมีการเขาเรียกว่าทดลอง
ใช้ตำรวจที่ขนาดรูปร่างใกล้เคียงกับคนร้าย
แล้วก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ขนกล่องเงินด้วยนะ
กล่องเงินเนี่ยขนาดประมาณยาวฟุตหนึ่งกว้างสิบเซนสูงสิบเซน
ทีนี้ถ้าเกิดมีกล่องเงิน สามสี่ กล่องค่ะคุณผู้ชม
เวลาที่บุกเดี่ยวแล้วก็ขนไปคนเดียวมัน

ทุลักทุเลในการหลบหนีพอสมควรนะ
ถ้าจะต้องหอบเงินหอบกล่องเงินหนักแบบนี้
แล้วก็ขนาดเท่านี้นะครับ

คนร้ายเนี่ยอาจจะเอาเฉพาะธนบัตรแล้วทิ้งกล่อ งอลู มิเนียมไว้ที่ใด ที่หนึ่งก็ได้ทิ้งกล่องอืม ครับ
ระแวกจุดที่เกิดเหตุคือเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็หลบหนี
ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องตรวจในระแวกพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ

กล่องอลูมิเนียมแบบนี้อยู่ไหม
หรือจะมีผู้ร่วมขบวนการหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดก็เก็บภาพไว้ได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ